ในขั้นตอนของการกรองดินเอียดเป็นขั้นตอนสำคัญที่จะทำให้ได้เกลือสินเทาที่ดีมีคุณภาพ
ดังนั้นจะต้องมีการวัดความเข้มข้นหรือความเค็มของเกลือก่อนจะนำไปต้ม
โดยวิธีการตรวจสอบความเข้มข้นหรือความเค็มของเกลือสินเทาซึ่งเป็นภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมที่ทำกัน
คือจะนำไข่ดิบมาลอยในน้ำเอียด
ถ้าไข่นั้นไม่จมน้ำแสดงว่าความเค็มมากพอสามารถนำมาต้มเป็นเกลือที่มีคุณภาพได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน